มาเจอกันแบบนี้นะครับ

เช่นเคยคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าว

เรื่องราวของมาตรการต่างในการที่จะเยียวยาประชาชน

เห็นว่ามีข่าวดีกับสายกิน

ใครที่ใช้บริการโครงการคนละครึ่ง

หลายร้านเนี่ยเขาไม่สามารถเปิดได้ถูกไหม
แล้วจากที่คุยเรื่องนี้กันมา

ทางภาครัฐก็เลยพัฒนาระบบให้ประชาชนเนี่ย
สามารถใช้จ่ายคนละครึ่งนะคะ

ก็คือการส่งสินค้าอาหารและบริการต่าง
จะเชื่อมเข้ากับระบบโครงการคนละครึ่งเฟสสาม
โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้
จะเริ่มเปิดใช้บริการเป็นช่วงเดียวกับการ
เติมเงินคนละครึ่งรอบที่สองอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท

ว่าจะสามารถกระตุ้นยอดใช้จ่ายให้สูงขึ้นได้นะครับ
ที่คาดว่าจะเข้าร่วมโครงการหลายเจ้าแล้วนะคะ
ยังไงก็เตรียมโหลดแอปพลิเคชันไว้รอเลย
เดือนหน้าแล้วอีกไม่กี่วันนี่แหละนะคะ
หลายคนเขาก็ต้องมองหาที่ตรวจใช่ไหม

คือประชาชนปัจจุบันก็สามารถเข้าถึงได้
แต่สำหรับคนที่เขาไม่มีจริง

ฟรีให้กับชุมชนที่อยู่ในพื้นที่จุดเสี่ยงและชุมชนแออัดครับ

เขาคาดนะครับว่าจะเริ่มแจกได้ตั้งแต่วันที่สิบห้ากันยายนนี้
หน่วยบริการที่อยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพสองรูปแบบ
รูปแบบแรกก็คือแจกให้กับชุมชนแออัดตลาดต่างๆนะคะ
โดยผู้นำชุมชนผู้ประสานงานอาสาสมัครสาธารณสุข
หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
จะเป็นผู้นำไปแจกให้กับประชาชน
รวมไปถึงกรุงเทพมหานครค่ะก็ลงทะเบียนรับได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขแต่ละเขต
ส่วนต่างจังหวัดลงทะเบียนรับกับหน่วยบริการในพื้นที่
อย่างเช่นรพสตก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล

หรือว่าแจกที่หน่วยบริการนะครับอย่างเช่นโรงพยาบาล
และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งเลยล่ะ
รวมไปถึงคลินิกและร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการในพื้นที่สีแดงเข้มนะครับ
แล้วก็พื้นที่สีแดงด้วยให้เอากลับไปตรวจที่บ้านไง
เบื้องต้นนะครับถามว่าจะได้คนละกี่ชุดเอาไปเลยคนละสอง
คือตรวจแล้วก็ตรวจซ้ำอีกหลังจากผ่านไปห้าวัน
ใช่คุณผู้ชมก็สามารถตรวจสอบรายชื่อหน่วยบริการผ่านแอปเป๋าตังค์ได้
กันยายนนี้นะคะต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมตามนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อย่างน้อยก็เป็นการลดความแออัดกับพื้นที่ที่เขาเปิดบริการเป็นจุดตรวจฟรี

อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่เราจะใช้งานตรวจกันได้ง่ายและไม่ต้องเสี่ยงด้วยนะคะ
เรื่องต่อไปเราไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ

ทำไมทำไมคุณยายนี่นะคะต้องแบบว่า
แต่งหน้าแล้วส่องกระจกให้
แต่งหน้าเบอร์นี้คุณยายยิ้มเบอร์นี้
เกิดอะไรขึ้นใครนะเป็นคนแต่งให้
ถ้าอยากจะรู้แล้วก็ช่วงหน้าตามกันต่อชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

อย่าลืมส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะไม่ว่าตอนนี้ใครกำลังแอบชอบใคร

รวมไปถึงเรื่องราวที่กำลังจะเล่า
เวลาที่เจอคนที่เราแอบชอบหรือว่าแอบรักมานาน

เก็บทรงไม่อยู่ก็มีอาการอย่างนี้แหละค่ะ
เอ่อ นิมนต์นะ นิมนต์คุณเนรนะครับ

โอ้ยยืนม้วนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่แน่ใจอันนี้ก็ไม่ได้ไปกล่าวหาอะไรกัน

ขินเอออาจจะแบบว่าแบบไม่คุ้นเคย

ตอนนี้หลวงพ่อเราไม่เรียวรอแล้ว

โมเมนต์แบบนี้นะคะ

เวลาให้ใครเนี่ยแต่งหน้า

ว่าเอาแบบไหนทรงอะไร
จะแบบว่าฉูดฉาดปู๊ดปาร์ดขนาดไหนเพราะบางทีถ้า

ระวังจะเจอหน้าตัวเองเป็นแบบนี้

มี มี

มาคุย
หมอนั่นแท้ อยู่นะ

คือ
ตาก็แดงแก้มก็แดงปากก็แดง

ไม่รู้จะเอาตรงไหนมาชนะเลิศเลยทีเดียว

คือไม่ใช่ว่าแต่งเหมือนแม่นกน้อยอุไรพรนะ

คือจะบอกว่าวงหมอลำหรือวงการแสดงที่ขึ้นเวทีใหญ่ไฟเขาเยอะไง
ต้องแต่งหน้าชัดต้องแต่งหน้าเด่น
ผมนึกออกแล้วเหมือนตัวที่เป็นแบบว่าตัวโจ๊ก
ในวงหมอลำก็จะแต่งลักษณะแบบนี้แหละ
ก็คือว่าทาแบบว่าป้ายไปเลยอย่างนี้โอ้ไม่ได้มีการกลมเกลี่ย
มาจากตัวตลกในวงหมอลำมาแต่งให้คุณยาย

ขอให้คุณยายมีความสุขแล้วก็พอใจกับใบหน้าอันสวยสดงดงาม

เอาล่ะคุณผู้ชมนอกจากเรื่องของการบอกแต่งหน้ากันแล้ว

การเล่นเกมต้องตอบให้ถูกถูกไหม

พี่ตะวันใส่กางเกงสีอะไร

ถูกแล้วจะล่าตอบกี่ข้อนะกี่ข้อ

อ่าเอาคืนมาอ่าเอาคืนมา

เป็นเกมที่ทำร้ายหัวใจมากนะ ก็ตอบตามที่เขาสั่งหมดแล้วนะ ทำไมล่ะคุณชนะ
ทั้งสามข้อ ห้าข้อสุดท้าย ก็คือมาดี โอ้ยเนี่ยแหละข้อนี้เป็นข้อที่วัดไหวพริบปฏิภาณมากที่สุด
ว่าคุณมีสติแค่ไหนเพราะว่าทุกอย่างที่ถามไปยังอยู่ในกติกา
ถ้าผมเป็นน้องคนนี้นะ ผมผมจะไม่ตอบผมจะถามพี่คนนี้คนที่ยื่นตังค์ให้ คุณจะตอบว่า
ว่าไงคะ ว่างเหรอ ทำไมคุณกล้าถามเขาอย่างนั้นเขาอาจจะเป็นหัวหน้าของคุณก็ได้นะ
แต่ในใจไงในใจถามว่าถามในใจไม่กล้าพูดออกไปหรอกจะบอกให้แล้วดูหน้าดิเห็นไหม
เนี่ยคิดในใจแล้วคิดแล้ว ว่างใช่ไหม ว่างใช่ไหมถึงมาแกล้งเราแบบ
เนี่ยเราก็นั่งทำงานอยู่ใช่ไหมเออโอ้โหเงินเราก็ไม่ได้อุตส่าห์ตั้งใจตอบทำกติกา
ตั้งหกสิบบาท โอ้โหเป็นเงินเป็นทองเอาใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่
อะเรื่องของการส่งพัสดุกันนะครับเขาบอกว่าโอ้โหเนี่ยเรื่องของความลำบากในการส่งพัสดุ
บางคนนะครับบอกเลยว่าต้องได้รับรางวัลบริการยอดเยี่ยมแห่งปีเขาทำดีขนาดไหนไปดูฮะ
ขำว่ะ ต้องส่งพัสดุแบบนี้แล้ว จะหลุด
เฮ้ย ทางที่ต้องไปส่ง เอาแบบนี้เลยเหรอ ทำไมมันลำบากขนาดนี้ อุ้ยคุณ แล้วก็ตกไปทำไงอะคะ
มาส่งพัสดุ แล้วถ้าหล่นลงไปล่ะ อุ้ย เปียกค่ะ เปียกทั้งคนทั้งของเลยอะ คุณมันมันโหดขนาดนี้ล่ะ โอ้
คุณเคยเจอไหมที่เราเล่าข่าวบางทีต้องไปส่งกลางกลางแม่น้ำอะใช่ไหม
หรือแบบอยู่ในป่าลึกบ้านอยู่ไกลอะ เอาก็ชื่นชมพนักงาน
ส่งสิ่งของส่งพัสดุทุกคนนะ

แล้วเนี่ยพี่คนนี้เขาทำถึงขั้นนี้แล้ว
เป็นไปได้นะทางต้นสังกัด

ไม่ใช่แค่คนนี้นะที่ต้องเจอความยากลำบาก
อีกคนนึงเรียกได้ว่าต้องเจอความยากลำบากเหมือนกัน
เรียกว่าพอไปเห็นสถานที่หรือว่าเส้นทางที่ต้องไป
ต้องโทรหาลูกค้าจ๋าช่วยเคลียร์ทางให้หน่อยจ้า
โปรดติดตามตอนต่อไป
เส้นทางแบบนี้ต้องถามตัวเองแล้วนะ ไปต่อ
เท่านี้ ใช่ไหมจะไปต่อหรือจะพอซ้ำนี่ เนี่ยเจอทั้งป่าเจอทั้งน้ำโอ้ถ้ามากลางคืนนี่คือมองไม่เห็นปลายทางจริงๆ
จริงนะคะแต่ว่านี่กลางวันยังพอใจสู้หน่อย

เอางี้ละกันมาครั้งนี้รู้แล้วว่ามาแถวนี้จะเป็นแบบนี้
แล้วครั้งหน้าครั้งหน้าเตรียมมาด้วยเลย

หวานเลยจังหวะที่กำลังขับเนี่ยแหละหวานเลย
อย่างน้อยได้ปลาติดไม้ติดมือกลับบ้านไป
ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเป็นดิฉันคราวหน้าไม่มาค่ะ
แบบนี้ยังไม่กล้าเสี่ยง เขาก็ต้องมาตามหน้าที่แล้ว
เขาไปส่งของถึงบ้านนะยอดนี่ก็เยี่ยมมาก โอเคคุณผู้ชม
สาวเขาจะรักสวยรักงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งเล็บเล็บมือนี่โอ้โหต้องไปฝนแล้วฝนอีก
เล็บเท้านี่ก็เหมือนกัน เดี๋ยวนะคุณฝนแล้วเนี่ยเหมือนน้องแมวเลยนะ
ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรไปทำตะใบไปทำแบบให้มันสวยอะ
ค่ะแต่งเล็บนิดนึง แล้วมีรอยนิดเดียวไม่ได้นะจริงอย่างผู้หญิงคนนี้
เล็บเท้าพอดีน่าจะไปเตะอะไรมาสักอย่างเล็บดันหลุดเธอเลยต้องใช้วิธีการแบบนี้ครับ
คือมองไกลเนี่ยไม่รู้หรอกนะว่าเล็บหลุดไปแล้ว

ไม่รู้ค่ะเพราะนึกว่าทาเล็บดำเหมือนเหมือนนิ้วอื่น

ความสวยเนี่ยนะครับต้องมาเป็นที่หนึ่งถึงแม้ว่าจะมีร่องรอยความบาดเจ็บอยู่
ไม่เป็นไรเรื่องนั้นถ้าหากว่าเราสวยเรายังพอสู้ได้

ตั้งแต่ศีรษะจะหลดปลายนิ้วเท้าเลยทีเดียว
ความสวยคุณผู้หญิงเขาไม่ยอมหรอกครับ

ทุกวันนี้ผู้ชายจะสวยกว่าแม่ยอมไม่ได้แล้ว
มันก็แล้วแต่เออแต่ก็ไม่ใช่ว่าใครจะสวยกว่าใคร
แต่เรื่องการรักสวยรักงามเนี่ยผู้หญิงเขาที่หนึ่งจริง
ใช่ที่สำคัญให้รักษาความสะอาดเป็นยิ่งดีเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะคุณนะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหมั่นล้างมือนะ
เวลาจะไปตึกจะไปห้างล้างมือในอ่างล้างมือที่เขาจะเตรียมเอาไว้

แต่ถ้าคุณชนะนะคุณไปเจออ่างแบบนี้ คุณจะล้างมือหรือคุณจะทำอะไรคะ?
เก๋แท้ เอา อ่างล้างหน้าวะสัน
เข้าใจผิดบ่หรือจั่งใดบ่แม่นชักโครกบ่นี่ เอ้า เอาสูอิหยังนี่

เฮ้ยเขาบอกป้ายเขียนไว้เลยชัดอ่างล้างหน้า
ราคาหนึ่งพันเก้าร้อยบาทคุณว่ามันเก๋ไหม
ไม่เก๋ด้วยคนอะ เอ้าทำไม
มันอาจจะเป็นนวัตกรรมของการทำอ่างแบบใหม่
คุณชิสาคุณนึกภาพดูถ้าคุณซื้อไปติดตั้งไว้ที่บ้าน
คุณเอาไว้ล้างมือล้างหน้าคุณเปิดชักโครกขึ้นมา
แล้วคุณก็เอามือตะวัดโบ๊ะโบ๊ะอย่างนี้เหรอ?
โอ้โหหน้านี้เหลืองเลยนะ
อันนี้มันเป็นแบบเวอร์ชั่นใหม่ไม่มีอะไรเหลืองๆมีอย่างนั้นหรอกค่ะ
แต่ว่าติดตั้งให้ดีให้มันห่างกันหน่อย
ไอ้ที่ใช้นั่งอีกแบบหนึ่งให้ใช้ล้างหน้าอีกจุดหนึ่ง

เอ้าแต่จริงเฉลยแล้วกันว่ามันคือคงจะติดฉลากผิดอะ
สับสนนะ โอ้ นั่นน่ะสิ ดูขำนะ เรื่องของเรื่องไปดูธรรมชาติของงูกันบ้าง
มันทำไมอะ มันชอบเลื้อยไปนู่นเลื้อยไปนี่
แต่บางครั้งบางคามันเลื้อยไปเลื้อยมาเฮ้ยหายตัวได้ด้วย
ไปดูซิว่างูมันหายตัวได้ไงฮะ งูอะไรอะคะ
เฮ้ยเอาดูนะยังเลื้อยอยู่เลย อ่านี่เห็นหางเห็นหัวตัวยาวอยู่นะ
เหมือนมันรู้ตัวว่าโดนถ่ายได้แล้ว เขินดิ อุ้ยหายแล้ว อุ้ยแล้วมันทำไงต่อคะเนี่ย อุ้ย
หายไปแล้วจริงคุณชนะคุณผู้ชม เฮ้ย ได้ไงอะแล้วหายแบบนี้ทำไง
ใครจะกล้าเปิดประตูล่ะครับ อารมณ์เหมือนอะไรรู้ไหมมัน ไม่รู้ไปซ่อนอยู่ไหน
เหมือนเหมือนมีคนเจาะหลอดแล้วก็ดูดวูดงูหายเข้าไปเลยนั้น โดนสูบเข้าไปเลยอะ ถูกสูบเข้าไปในหลอดแล้วเรียบร้อย
แต่ว่าประเด็นหนึ่งคือมันเป็นเหล็กประตูเหล็กอะหรือประตูเหล็กมันจะมีรูมีโพรงอย่างนี้ไหม โอ้ย เห็นแบบนี้แล้ว
จริงบางทีเปิดประตูไปอาจารย์เอ
เพราะฉะนั้นควรจะหาอะไรมาอุดไว้หน่อย

นี่ไงหายวับไปกับตาจริง
สุดท้ายแล้วเฉลยไหมคะว่ามันไปซ่อนอยู่ไหน
ไม่บอกให้ลุ้นเอาเอง

ยังไงก็ตรวจสอบบ้านช่องห้องหับของเราให้ดีแล้วกัน
เพราะว่าช่วงนี้งูมันก็ชุมอยู่แล้วนะคะ
นอกจากเรื่องของตรวจสอบงูเงี้ยวเขี้ยวขอแล้วนะคะ
ตรวจสอบความสะอาดในบ้าน ดีฮะ
ข้าวของเครื่องใช้ต่างทั้งขยูนทั้งข
อย่างต้องเก็บกวาดทำความสะอาดให้เรียบร้อย
จะมีถังขยะแล้วเพื่อความสะอาด
เราก็จะต้องมีถุงพลาสติกใส่รองก่อน

เวลาถ้าหากเราต้องการไปทิ้งเราก็รวบถุง

ขอปรบมือให้กับวิธีการนี้
เป็นวิธีการง่าย
ใช้เวลาสั้นที่คุณชนะสามารถนำไปทำได้

นี่ไงเอาถุงคลุมหัวตามด้วยถังขยะพลาสติก
แล้วก็ดึงหูถุงออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ

ทำไมอะ อุ้ยเป็นข่าวโด่งดังอยู่ไม่เอาด้วยหรอก
เป็นข่าวข่าวอะไร

ไม่อยากจะพูดถึงเดี๋ยวมันจะเสียรูปคดี

อย่าพูดที่แล้วยิ่งเอามาให้ดูอย่างนี้แต่ใจคอไม่ดี
โอ้ยคุณคะก็ขำไหม

อย่าเอาเรื่องขยะนี้ไปเกี่ยวข้องกับถุงอื่นแล้วกัน

แต่ว่าอาจจะไม่แนะนำดีกว่า

เราซื้อพวกผักผลไม้มาเก็บไว้ในนั้นนาน
เชื่อไหมบางชนิดบางพืชผลเนี่ยนะ
เฮ้ยทิ้งไว้นานเกินมันงอกมันโตในนั้นเลยนะ

โห ทุกคนด้วยความที่เราเนี่ย
ไม่ได้เข้าโรงเรียนนานใช่ไหมครับ
เพราะว่าสอนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ
วันนี้ว่างๆก็เลยแวะเข้าไปดูที่ห้องพักครูซะหน่อย
ว่าในตู้เย็นมีอะไรบ้างนะคะ

เห็นมันฝรั่งที่ซื้อไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
งอกเต็มตู้เย็นเลย

เฮ้ยคุณคิดดูมันฝรั่งครับ

นี่มันเดือนจะไหลแล้วเนี่ย เดือนเท่าไหร่ คือคือตกใจมากอะ เดือนสิงหา
ดือนสิงหา เออ เดี๋ยวนับก่อนนะ กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา โอ้นั่นแหละนั่นแหละ ผมไม่แน่ใจนะคลิปนี้ถ่ายตอนสิง หาหรือเปล่า แต่เรื่องของเรื่องเก็บไว้นานน่าดูรากงอกแล้ว คือ เอาไปปลูกได้เลยอะค่ะ เฮ้ยจะบอกว่าเรื่องจริงมันฝรั่งที่คุณเห็นเป็นหัวหัวนั่นน่ะคุณเอาไปฝังดินนะ
มารถงอกออกมาได้ใหม่นะ จริงคือมันคือมันแตกแตกรากแตกแขนงอะไรด้วยไว โอ้โหจริงๆครับเนี่ยมันฝรั่งแล้วผมไม่เคยเห็น
ลากมันยาวขนาดนี้แต่ผมเคยเห็นมันแทงออกมาบ้างนะ
อันนี้มันยาวเหมือนเขากวางเลย ตกใจเลย
นะคุณรู้ไหมมันฝรั่งเนี่ยมันมันของประเทศอะไรอะ อะไรนะ
มันฝรั่งนั่นของประเทศอะไรอะ มันฝรั่งของประเทศอะไร ใช่
เพราะว่าเวลาเราแบบเรียกคนต่างชาติว่าฝรั่งใช่ไหม
มันก็มันก็มีหลายชาติใช่ไหมใช่ใช่แต่อยากรู้มันฝรั่งเนี่ย
มันของชาติอะไร เออนั่นน่ะสิคือเอาจริงนะคุณชิสา
เรื่องบางเรื่องมุกบางมุกเนี่ยวางเอาไว้บนโต๊ะก็ได้ อ้าวเหรอ
เพราะอะไรรู้ไหม ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกัน เวลาเขาโยนมาสดๆอะ เพราะว่า
อันนี้เรื่องจริงคุณผู้ชมเล่าให้ฟังนี่เรื่องจริง นะ ค่ะ
มันมีที่มาต้องบอกอย่างนี้ละกันบางทีสิ่งที่พวกเราพูดสองคน
ไม่ได้มาจากเราสองคน มีใครสัก คนอยู่ เอ้า เอาไว้เดี๋ยวมีเวลาจะมาเล่าให้ฟัง ไปดู สุดยอดไอเดีย
เตาเผาถ่าน เตาเผาถ่านมิติใหม่ของบ้านหลังนี้
พูดเลยนะคะว่าถ้าใครเจอเนี่ยจะต้องสะดุ้งแน่นอนค่ะ
น่ารักนะ น่าเอ็นดูมีแก้มแดงด้วย
ตอนกลางวันเจออย่างนี้โอเค ไม่อยู่ด้วยคนอะ กลางคืนไงล่ะ
ถึงบอกไงว่าเจอแล้วสะดุ้งแน่ มีตา มีจมูก มีคิ้วปาก
เลยครบเลยเป็นอวัยวะเป็นใบหน้าคนเลยคุณ
ไอเดียเขาดีนะบ้านหลังนี้เห็นบอกว่าโอ้โหมีมาติดต่อมาเจอกันเป็นประจำเลย
โดยเฉพาะทางเจ้าหน้าที่ภาครัฐอะ เขาจะมาดูตลอดเพราะบ้านหลังเนี้ยเห็นด้านหลังมีควันขโมงปุ้ยปุ้ยปุ้ยปุ้ยขึ้นมา อ๋อนึกว่ามีการ ปาร์ตี้กันกินปิ้งย่างแหละ ไม่รู้เหมือนกันแต่
พอมาดูข้างหลังแล้วเขาถึงอ๋ออ๋อมีการแบบว่าเป็น
ให้ถูกกฎกติกามารยาทกฎหมายเขาด้วยเขามีอะเรื่องของ
เกอรี่นะครับกว่าที่จะอบมาเป็นขนมปังได้ไม่ใช่ง่ายนะ
ใช้เวลา ใช่ไหมล่ะที่สำคัญคือเรื่องของการ นวดแป้ง ไม่ได้นวดอย่างนี้นะ
แต่เขามีวิธีการนวดของเขาไปดูกันหน่อยแล้วกันบางครั้งบางค
ไอ้ที่นวดไอ้ที่หมุนหมุนแป้งน่ะไม่มี ลองใช้เจ้าสิ่งนี้ดูแทนดูซิว่าจะได้ไหมอ้าว
อวสานงานเบเกอรี่ สรุปว่าไม่ได้นะครับสรุปว่าทำไม่ได้นะครับ คือจะเอาไอ้ตัวเครื่องตีถือว่าเครื่องผสมขนมปัง ผสมแป้ง ผสมแป้ง เอามาใช้กับสว่าน สรุปว่าไม่ได้
ได้ค่ะนะฟังหมดเลยค่ะแป้งเปิ้งอะไรกระจายกระเจอหมดเลยค่ะ ข่าวนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ
เลย แล้วต้องบอกหน่อยไหมสรุปเลยไหมเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สอนให้รู้ว่าอุปกรณ์ต่างๆเครื่องใช้งานต่างๆมันก็จำเพาะของมัน
บางครั้งบางครั้งไม่ใช่ว่ามันจะสามารถปรับเปลี่ยนมาใช้ทำอีกอย่างหนึ่งได้เพราะมันไม่เหมาะ
งานช่างก็งานช่างงานครัวก็งานครัวนะคะคุณจะไปเอาพลั่วมาตักข้าวกินก็ไม่ได้
ถูกต้อง มันใหญ่ไปเดี๋ยวปากฉีก ไม่ใช่ เออแต่ก็ขอบคุณแล้วกันนะอุตส่าห์แบบสร้างสรรค์หาไอเดียมาสุดท้ายก็ทำให้เรารู้ว่าอย่าได้หาทำแบบนี้
จริงค่ะ มาถึงเรื่องราวที่คุณแม่บ้านเนี่ยชอบถามค่ะคุณชนะ ถามว่า
คำถามที่ที่ฉันชอบถามคุณสามีบอกตัวเองรักเขาป่ะเจอบ่อยไหมแบบเนี้ย ก็เคยได้ยิน
ใครถามคุณ ใครถาม คุณ คือเรื่องของเรื่องเวลาผู้หญิงเขาถามผู้ชายว่ารักฉันไหม ชอบฉันไหม ผู้ชายต้องตอบว่ายังไง ค่ะ
รักชอบถูกไหมคุณตอบยังไงล่ะคุณต้องตอบตัวเองอะ ก็ต้องบอกแบบนี้เพราะเรารักเขาชอบ

มันเป็นจังใดก็ซุมมนุษย์เมียนี่เหรอ มันคือถามได้ถามดีถามคักถามแน่แต่ว่ามักบ่ฮักบ่ฮักบ่อยู่
หันคุ้มนักแน่แท้ฮะ คันบ่
ฮักสูแล้วสิไปฮักผู้ใดมนุษย์เมีย

อันมันเป็นจัง ไดก็ซุ่มมนุษย์เมียก็ เนี่ย
ต้องระบายความในใจว่าถามอยู่ได้อะ
แต่ก็อยากจะบอกให้รู้

เห็นไหมมันจะมีความเขิน

สายตาสิน่ารักนะก็น่ารักดี

ผมก็จะบอกเขาไปตรงเลย

ดูหน้ากล้องเนี่ย

อยากจะเห็นว่าคุณมีวิธีการตอบคำถาม
แสดงออกต่อคนที่คุณรักอย่างไร

ตรงไหนก็บอกไปหมดแล้วว่าอยู่ตรงไหน

ไม่เคยบอกว่าอยู่ที่อื่นบอกอยู่ตรงนี้ตลอดเลย
ไม่ได้เห็นถ่ายรูปรายงานตัวบ่อยเจียง

ต้องบอกกล่าวให้ชาวโลกได้รับรู้
ว่าใจจริงแล้วเขาไม่เคยกลัวเมียนะ

อัดคลิปให้เพื่อนได้ดูไปเลย

เพราะผมไม่เคยกลัวแฟน

ดีไหม โอ้

กลัวนั้นเสียเมื่อไหร
ก็แค่เกรงใจแล้วก็เกรงใจ
เข้าใจแมนบอ เขาร้องอย่างนี้เหรอแหมคุณ
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาทำคลิปสนุกออกมา

กล้าลองดีนะลองดีกับเมียใช่เมียเหรอคะ

ท้ายที่สุด โอ้ สะอาดแล้ว

คิ้วหายไปข้างแล้วจ้ะ เนี่ยไงกล้าใช้เมียนักเออให้รู้ไปสุดท้ายใครเป็นใคร
นี่แหละครับนะ อย่าไปหืออือกับภรรยา อย่าคิด ถ้ายังรักชีวิต หือกับเมีย
เหมือนกันแหละคุณชนะสมมุติอยากจะทานอาหารฝีมือเมียฝีมือภรรยา
บางทีก็อยากจะให้คุณภรรยาทำให้
แต่แนะนำไว้อย่างหนึ่งนะคุณต้องดูก่อนว่าฝ่ายผู้หญิงหรือภรรยาหรือแฟนคุณเนี่ย

เขากำลังถ่ายคลิปเต้นอยู่

ใช้เวลาที่กำลังทำคลิปอยู่
เต้นกำลังสนุกสนาน
เข้าที่เข้าทางท่ากำลังได้
มาใช้ทำกับข้าวตอนนี้มันผิดเวลา
โอ้แต่มันก็มันได้เวลาแล้วนะหิว แล้วด้วย ไม่

ไม่ก็เดินไปหน้าปากซอยไปมีร้านตามสั่งอยู่
ก็ต้องดูให้ดีว่าตอนนั้นคุณภรรยาเขาติดภารกิจยุ่งอะไรอยู่ไหม
เฉพาะบางทีเขากำลังอินกับสิ่งนั้น
อย่างเช่นดูละครดูซีรีส์
คุณไปพูดอะไรขัดหูขัดตามเขาไม่ได้นะเขาขึ้นน่ะ
ฟังเอาไว้นะครับคุณสามีของคุณชิสาคุณดูอยู่เนอะ

เวลาดูรายการอะไรที่แบบชอบอยู่ใครจะมาพูดอะไรไม่ได้เลยนะ
เสียสมาธิมากณจุดนี้คุณก็เหมือนกัน
ชัดเจนแล้วเนาะ คุณก็เหมือนกันนะ
ผมว่าตัวผมเองผมไม่มีปัญหาเรื่องนี้ผมโอเค
จริงหรือเปล่า ไหน ปัญหาอะไรว่าสิแต่เป็นปัญหาคนอื่นนะไม่ใช่ ปัญหาผม
เวลาไปเดินซื้อของช้อปปงช้อปปิ้ง
คุณแฟนเขาก็จะแบบว่าเสื้อตัวนี้เป็นไงหรือตัวนี้ดี
สีนั้นเป็นไงตัวนี้สั้นไปหน่อยตัวนั้นยาวดี

แต่เราเนี่ยก็ต้องให้คำตอบเขา

แต่ทุกครั้งที่เราให้คำตอบชี้ชัดไปเลยว่าเอาตัวนี้
ส่วนใหญ่ ไม่เอา จะตอบว่า
เอาอีกตัวหนึ่งแทนนะครับ เอาแล้วถามเพื่อ

เอาอันซ้าย อันนี้เหรอ?
ไม่เอาอันนี้ดีกว่าไม่เอาอันนี้ดีกว่า ฮะ

หาผมนะ ถามเพื่ออะไร อ๋อ

เพื่อความมั่นใจว่าสิ่งที่แฟนเลือก

คุณมีปัญหาแบบนี้เหรอเป็นไหม?

เอาแต่จริงผู้หญิงเขาอะประมาณว่า

คุณพูดถูกอะ ใช่ไหมเขาแค่ต้องการความมั่นใจว่าสิ่งที่เขา

ใช่หรือเปล่าถ้าเราเลือก

เพราะในใจเขาฟันทงอยู่แล้วว่าเขาจะเอาตัวนี้

ใช่เออคุณเข้าใจผู้หญิงขนาดนี้
แล้วแฟนคุณคนไหนคะ

คือแล้วแล้วยังไงรู้ไหม

จะบ้าแล้วมาถามคนไหนไม่มี

คนเดียวก็คนเดียวไปเลยไม่ต้องมาสองคนสามคนไม่มี

เอาเป็นว่าคุณเข้าใจในสิ่งที่ผู้หญิงเป็น

ไปดูเรื่องของความหึงความหวง
เขาบอกว่าห้ามแตะห้ามแซะอ๋อ

พอดกอดเมียไหม เมียใคร เมียใครเมียใคร ไป ไปกอด เมียไม่ใช่เมีย เมีย ไปกอดเมียไง ไปเมียใครไปกอด

ยิ้มใหญ่เลยอะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ผู้ชายแย่งกัน เออ
แล้วตกลงเป็นเมียใครคะ
คำสนุกเด็กก็อย่างนี้แหละนะ
รักเนาะพ่อแม่ลูก ลูกเขาก็รักของเขารักแม่เขาห่วงแม่เขา
นึกถึงตอนเด็กเหมือนกันนะ ตอนเด็กนะประมาณสักแบบอนุบาลนะเนอะ คุณเป็นยังไงอะคะ

คือเราก็เจอกับผู้หญิงที่แบบรุ่นเดียวกับเราเนี่ย

ไม่รู้เรื่องไม่มีความคิดอะไรอย่างนั้นเลยนะ

อยู่ดีก็ไปหอมแก้มเด็กผู้หญิงคนนั้นเลย
ใช่ด้วยความสงสัยว่าทำไมแก้มเขาแดง
อ้าวแล้วเป็นยังไงเขาทำอะไรกับคุณเธอคืนไหม
ตั้งแต่พอหอไปวันนั้นปุ๊บวันต่อมาไม่มาเรียนเลย
คุณทำลายอนาคตของชาติ

แต่กำลังสงสัยว่าทำไมเด็กมันแก้มมันแดง

น่ารักดีเรื่องของพ่อแม่ลูกนะคะ
เอาล่ะโอ้ยังมียังมีให้ได้ติดตามกันอีกไหม

มีไหมเรื่องของโควิดไหมคะ

คุณแฟนบอกว่ามาที่บ้านนะ

ให้อะ มีความแบบว่าเอาใจใส่ดูแล take care เรา มิตรมิตรอะไรคะ ดูดิมาเป็นมิตรเลย มิจฉาชีพ ในระหว่างที่กำลังเอาไดร์เนี่ยเป่าผมเป่าหน้า
ผู้หญิงก็ต้องหลับตาไงเดี๋ยวลมมันเข้าตา

นี่แล้ววางอยู่หน้ากระจกแบบว่าเปิดเผยแบบนี้

เป็นการสร้างรายได้เสริมด้วยใดเป่าผมจริง

อาจจะใช้ไม่ได้สำหรับทุกคนก็ได้ค่ะคุณชนะ
อาจจะสร้างรายได้ไม่ได้แต่อาจจะสร้างบาดแผลได้ค่ะ

บ้านไหนที่พัฒนาแต่งงานมีลูกมีเต้ากันไปแล้ว

บางครั้งคุณแม่แม่ลูกอ่อนก็อาจจะไม่ว่าง

เลี้ยงลูกยังไงให้เหมือนมีแม่อยู่ใกล้

เห็นแบบนี้แล้วแม่ปลื้มจริง

ที่เราฝากให้พ่อช่วยดูแลลูกเล็กของเรา
ต้องป่อนน้ำป่อนนมล้างก้นเปลี่ยนผ้าอ้อมเนี่ยนะ

ไปดูใกล้ปุ๊บโอ้คุณพ่อแปลงร่างเป็นคุณแม่แล้ว

เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทนจริง

นั่นแหละครับโอ้โห
คุณผู้ชมเรื่องของการปรับทุกข์
ส่วนใหญ่จะไปพูดคุยกับเพื่อนสนิทถูกไหม

ลองดูซิว่าเพื่อนสนิทเขาตั้งใจฟังขนาดไหนครับ

พอทักทีก็ไม่ได้กินข้าวที
กำลังจะตักใส่ปากก็โดนห้ามที

หรือไม่ก็คือเล่าเวลาที่ฉันไม่ได้กินข้าว

ใช่ไหมแต่เป็นเพื่อนกันก็คุยกันไปแล้วกันให้คำปรึกษาทางที่ดีนะ
ส่วนเรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพริกของฝนตก
เออเป็นพริกช่วงฝนตกนะคุณผู้ชม
เนี่ยเวลาฝนจะตกปุ๊บต้องไปปักตะไคร้
งานนี้งานนี้ต้องให้แม่ช่วยแล้วจ้ะ
จะช่วยได้หรือไม่ตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
วันนี้ค่ะเราจะลากันไปด้วยภารกิจการปักตะไคร้ของสาวคนนี้

และติดตามกันต่อในข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
วันนี้คู่กัดสะบัดข่าวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โอ้